ช่วงนี้มาดูประเด็นดราม่าของตลกชื่อดังรุ่นเก่าของไทยหน่อยนะคะ

ปีแล้วค่ะก็มีคนไปพบเจอนะ
ว่านั่งอยู่ในรถทัวร์พร้อมถุงเสื้อผ้าที่อยู่เป็นเหมือนถุงปุ๋ยสองถุง

ไม่รู้ทางบ้านตามหาไหมไหนจะมีข่าวว่าเป็นอัลไซเมอร์
แถมมีข่าวทะเลาะน้อยใจภรรยาอยากออกมาหางานทำ ค่ะ
ไปกันใหญ่ไล่เรียงให้คุณผู้ชมดูนะว่าเรื่องราวแรกเริ่มเป็นยังไงบ้าง
เริ่มต้นก่อนเลยนะคะคืนเมื่อวานค่ะ
คนรักตลกไทยเขาแชร์เรื่องราวจากกู้ภัยจิตอาสา
ซึ่งแชร์มาจากเฟซบุ๊กของเรกุลธิดาเหม๋ยลี่อีกทีนึง
บอกว่าพบตลกชื่อดังเด่นดอกประดู่ยืนหิ้วถุงปุ๋ยสีเหลืองสองถุง
ไม่มีมือถือมาที่สถานที่ขนส่งหมอชิดสถานีขนส่งหมอชิด
ไปสอบถามพูดคุยเพื่อประสานขอความช่วยเหลือไว้
ก็บอกว่าอยากจะไปขอนแก่นจะไปหางานทำ
หลายคนก็เป็นห่วงค่ะจนกระทั่งตีสอง
มีคนเจอเด่นดอกประดูกอยู่ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารแห่งที่สามจังหวัดขอนแก่น
ผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบก็เจอจริงค่ะ
ไม่ได้มีทีท่ากังวลลุกลี้ลุกลนหรืออะไรนะ
ตรงกันข้ามซะด้วยซ้ำสดใสร่าเริง
อกล้อกับชาวขอนแก่นและผู้สื่อข่าว

คุณเด่นเนี่ยนะคะเล่ากับผู้สื่อข่าวฟังบอกว่า
มาจากกรุงเทพด้วยรถทัวร์มาคนเดียวค่ะ
อยากจะมาหางานทำด้วยความสามารถที่ตัวเองถนัดก็คือแสดงตลกนั่นแหละ
คือตอนแรกก็ยังไม่รู้หรอกว่าจะไปที่ไหน
แต่ได้ยินว่าขอนแก่นเนี่ยร้านอาหงร้านอาหารมันเยอะ
ก็เลยตัดสินใจว่ามาขอนแก่นก็แล้วกัน

แล้วก็มาก็เห็นเขาบอกว่าที่นี่มีการต้อนรับดีผมก็เลยลง
ก็จะไปที่ในตัวเมืองที่ที่มีการแสดงดนตรีมีอะไรพวกนี้
เพราะผมร้องเพลงตลกอะไรต่ออะไร เล่นมุกตลกต่างๆได้เยอะ
ก็จะไปไปขอเป็นร้องเพลง ที่นั่นเพื่อหาเงิน
ทีนี้ตำรวจท่องเที่ยวจังหวัดขอนแก่นก็เดินทางมาดูแล

รู้สึกว่าคุณเด่นจะค่อนข้างเครียด
เพราะว่าทะเลาะกับภรรยาน้อยใจกับภรรยากันมา
เลยพาคุณเด่นไปไหว้พระธาตุเก้าชั้นที่วัดหนองแวงค่ะ
พออารมณ์เริ่มดีขึ้นคุณเด่นก็เล่าให้ฟัง
บอกว่า วันก่อนมีสุนัขสุดรักสามตัวของภรรยาเนี่ย
ฉี่รถบริเวณหิ้งพระในบ้าน
แล้วตอนนั้นที่มันไปฉี่เนี่ยคุณเด่นไหว้พระอยู่
ภรรยามาเห็นเข้ากลายเป็นมาด่ามาต่อว่าอเด่น
คือมาต่อว่าเขาอะแต่ไม่บ่นไม่ว่าไอ้เจ้าสุนัขสามตัวสักคำ

น้อยใจเหมือนว่าเมียรักหมามากกว่าเขา
ก็เลยบอกว่าจะออกไปอยู่ที่อื่นแล้วนะ
ภรรยาก็ไม่ว่าอะไรด้วยนะแถมบอกอ้าวจะไปไหนก็ไปสิ

ยิ่งน้อยใจหนักเลยค่ะเก็บสัมภาระใส่ถุงปุ๋ยมาขอนแก่นเลย
คิดว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวมีสถานบันเทิงมีคาเฟ่เยอะ
เดี๋ยวหางานทำที่นี่ก็ได้แต่ถามว่ายังรักภรรยาไหม
รักอยู่นะถ้าติดต่อมาก็ยอมกลับบ้านโดยดีนั่นแหละ
ค่ะ ทีนี้ค่ะเราก็เลยติดต่อไปที่คุณหม่ำจกมกนะคะ
นายเพชรไทยวงคำเหล่าอะค่ะก็อยากจะให้คุณหม่ำแจ้งญาติให้มารับหน่อย
อะไรแบบนี้นะก็ผู้จัดการของคุณหม่ำบอกว่ารู้เรื่องแล้ว
ประสานแล้วเดี๋ยวประสานเพื่อนในวงการตลกติดต่อครอบครัวอเด่นให้
องลูกหยีอดีตนายกสมาคมศิลปินตลกแห่งประเทศไทย
บอกว่าตอนนี้หารือกันอยู่ว่าจะช่วยอเด่นยังไงดีนะคะ
เคยได้ข่าวมาเหมือนกันว่าอเด่นเนี่ยนะอยู่ดีนั่งรถไฟ
ไปขอบวชที่จังหวัดพระนครศรีอุทิยาแล้วไปด้วยอาการเบลอ

แล้วก็เลยรู้มาว่าเหมือนกับอเด่นมีโรคประจำตัวเป็นอัลไซเมอร์ด้วย
ทางสมาคมบอกว่าติดตามอยู่เดี๋ยวหาทางช่วยอยู่นะคะ
แต่ว่าทีมข่าวของเราติดต่อภรรยาของอเด่นได้นะคะ
คุณตือค่ะก็ให้สัมภาษณ์ว่าอเด่นเนี่ยเป็นอัลไซเมอร์มาสองปีแล้วจริง
แต่อเด่นเนี่ยก็จะออกไปหาหมอที่โรงพยาบาลเองเป็นประจำ
บางทีอารมณ์ก็ขึ้นขึ้นลงลงก็เลยมีน้อยใจบ้าง
ยืนยันว่าที่บ้านไม่ได้ตกอับอะไร
อเด่นไปขอนแก่นก็คือไปหาญาติแต่เขาจำไม่ได้
ก็คือเป็นอัลไซเมอร์ก็คือจำไม่ได้ว่าจะไปหาญาติ

ก็เลยคิดว่าที่อเด่นพูดอะไรออกไปเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของการเรียกร้องความสนใจหรือเปล่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้ภรรยาบอกว่าจะไปรับอเด่นกลับบ้านแล้วนะคะ
ซึ่งวันนี้ล่าสุดนะคะตอนหกโมงเย็นที่ผ่านมาค่ะ
สถานีตำรวจท่องเที่ยวกองกำกับการหนึ่งเนี่ยก็ดูแลคุณเด่นอยู่นั่นแหละ
ทีนี้นายสมศักดิ์จังตระกูลผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นก็มาด้วยนะคะ
มารับเรื่องด้วยแล้วไม่ได้มาคนเดียวค่ะ
มาพร้อมนายแพทย์ชาญชัยจันวรชัยกุลผู้อำนวยการโรงพยาบาลขอนแก่น
ก็มาดูแลมาตรวจร่างกายตรวจสอบต่าง
ปรากฏว่าคุณเด่นสุขภาพร่างกายยังแข็งแรงดีเยี่ยมนะคะ
ซึ่งคุณเหน่งก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวด้วยว่า
โทรคุยกับภรรยากับคุณตือเรียบร้อยแล้วเข้าใจกันแล้ว
ก็เดี๋ยวสักสี่ทุ่มก็น่าจะเดินทางกลับบ้านก็อีกประมาณเนี่ย
ใกล้แล้วอีกห้านาทีสี่นาทีเนี่ยนะคะ
ก็คงจะได้เดินทางกลับบ้านไปหาภรรยาพูดคุยปรับความเข้าใจอีกครั้งแหละ
คุณเด่นก็ขอขอบคุณผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น
ขอบคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ดูแลต้อนรับเป็นอย่างดี
พาไปกินโค้งกินข้าวสงบสติอารมณ์นะคะ
บอกถ้ามีโอกาสนะเดี๋ยวจะพาภรรยามาเที่ยวขอนแก่นด้วยก็แล้วกัน
ทีนี้นายสมศักดิ์จังตระกูลผู้ว่าราชการขอนแก่นก็บอกเหมือนกันนะคะว่า
ก็รู้สึกขอบคุณแล้วก็ชื่นชมชาวจังหวัดขอนแก่นเหมือนกันนะ
พอทุกคนรู้เรื่องคุณเด่นเนี่ยหลายคนติดต่อเข้ามาเยอะเลย
บอกว่าที่ร้านเนี่ยมันยังมีช่วงเวลามีเวทีนะ
ให้มาแสดงไหมให้มาเล่นไหมก็ติดต่อกันเข้ามาเยอะหางานให้ค่ะ
ก็รู้สึกภูมิใจเนาะในฐานะที่เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดที่ชาวขอนแก่นเนี่ยมีน้ำจิตน้ำใจ
ไม่ทอดทิ้งกันโดยเฉพาะแขกบ้านแขกเรือนที่เดินทางมาจากต่างถิ่นค่ะ
ก็ให้คุณเด่นเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะ
กลับไปพูดคุยกับภรรยา เป็นคนสร้างเสียงหัวเราะสร้างรอยยิ้มให้คนอื่นมาเสมอเลย นะ
เป็นขวัญใจคนไทยมานานนะคะเป็นศิลปินตลกที่ทุกคนรู้จักอยู่แล้ว